หลายพรรคการเมืองห้าพรรคเนี่ยนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองมาสอบถามกันเนี่ยนะ

เมนูเด็ดที่เป็นเครื่องดื่มของพักเพื่อไทยเขาจะมีร้านขายอยู่นะฮะ
ก็จะเห็นภาพหลายพักมาถึงก็นี่ฮะ
เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองชิมเสร็จนักข่าว

กลัวเดี๋ยวจะไปรับเอ๊ะให้รับเรื่องอะไร
หมายถึงว่าอร่อยไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่นะฮะทุกพักนะฮะภูมิใจไทย
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้า เอ๊ะพลังประชารัฐเขาเขาได้ทันกินหรือเปล่า รู้สึก
ไม่แน่ใจว่าได้มินช็อกด้วยหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าทีเนี้ยพอ แม่จากเมนูมิ้นช็อก
เขาบอกมันนำไปสู่ออเรนช็อก ไม่ใช่ ไปส้มช็อกด้วยแบบเจอพลังประชารัฐ
เจอรวมไทยสร้างชาติมาคุยเข้าไปนะฮะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ร้านขายมิ้นช็อกหลายร้านนะฮะไม่แน่ใจว่าเขาแหมจะเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่เกี่ยว
เขาบอกเขาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวใช่ไหมงดขายโกโก้มิ้น เมนูหักหลังเพื่อน
มันยังไง นี่อันนี้หนึ่งในร้านที่เขาประกาศงดขายนะฮะ อันนี้ทางเพจเพจหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
อีกเพจนึงนะก็ลงเอาไว้บอกมันจบแล้วครับ งดขายโกโก้มิ้น หนึ่งอาทิตย์
ส่วนอันนี้ก็งดขายนะ ประกาศร้านกาแฟเนี่ยงดขายเมนูมิ้นช็อกนะฮะหรือช็อกมิ้น
เนื่องจากไม่อยากขายอยู่แล้วงดขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วไปใช้คำบอกว่าเมนูหักหลังเพื่อนเมนูถีบเพื่อนลงเรือ เราไม่ขายค่ะ
ที่เหลือมีเหมือนเดิม คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านนี้หน่อยนะฮะ
อยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คุณวันเฉลิมนะเจ้าของร้าน
บอกเปิดร้านกาแฟมาสองปีเน้นขายกาแฟสด สาเหตุที่ประกาศเลิกขายมิ้นช็อกเนี่ย
เพราะรู้สึกว่าสองสามวันที่ผ่านมากินเมนูนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกอยากจะอาเจียน
มันเหม็นมันไม่อร่อยเหมือนยาสีฟันตัดสินใจไม่ขายดีกว่า
หันมาขายกาแฟส้มเหมือนเดิมเพราะอร่อยกว่าแล้วได้เสียงตอบรับจากลูกค้าดีด้วย
นี่อเมริกาโน่ส้มใช่ไหม ยืนยันไม่เกี่ยวกับการเมือง
นี่คุณวันเฉลิมเขาบอกมันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญนะฮะ
ส่วนที่โพสต์ลงในโซเชียลเนี่ยก็มีคนที่ทั้ง เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ลูกค้าบางคนก็แนะนำบอกไม่ต้องเลิกขายก็ได้นะไม่ต้องยกเลิกก็ได้
ลองเปลี่ยนชื่อเมนูเอาสิจากมิ้นช็อกเนี่ยเป็นเมนูหักหลังเพื่อน
แต่คุณวันเฉลิมบอกไม่เอาดีกว่า เอาเมนูนี้ออกจากร้านไปเลยดีกว่า
โกโก้วานิลาโกโก้อะไรซึ่งผมรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้
แต่อันนี้มันเหมือนยาสีฟันจริงๆผมไม่ชอบจริงๆครับจะอ้วกพี่แบบ อาเจียนนะครับครับ
ก็เลยไม่ไม่ได้อยากขายแล้วครับไม่มันก็ไม่ได้ขายดีอยู่แล้วไงพี่
เพราะว่าผมขายกาแฟส่วนมากลูกค้ามาส่วนมากเขาก็กินกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ครับมีคนมาคอมเมนต์ให้เปลี่ยนชื่อครับเป็นเมนูหักหลังเพื่อน
ผมเลยบอกว่าผมไม่เปลี่ยนผมเลิกขาย
ก็คือเลิกขายพี่ผมไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนชื่อหรือเสียสีใคร
แต่ยอดสั่งซื้อยังมีนะครับนี่นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ในฐานะที่เขาก็อยู่ที่ร้านนี้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายเลยนะนี่นะครับ
เมนูนี้เนี่ยแม่พอเปิดขายมาแล้วเนี่ยความจริงเขาก็รู้สึกสงสารน้องมิ้นอยู่แล้ว
หมายถึงตัวมิ้นท์เนี่ยนะ เนื่องจากมันเข้าถึงผู้บริโภคยากอยู่แล้วด้วยรสชาติของมันเนี่ยทำให้ ปกติคนไม่ค่อยสั่งทานนะ ครับ ทีนี้คนก็เริ่มเปิดใจแล้วเริ่มเป็นเมนูฮิตมาระยะหนึ่งนะ แล้วพอมาตอนนี้มาเจอกระแสการเมืองตีกลับมาอีกกลายเป็นว่าคอืม ค่ะ นเนี่ยไปมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการเมืองแล้วก็ใส่
เนี่ยก็เลยอยากขอความเห็นใจหน่อยนะว่ายังไงช่วยใจดีกับน้องมิ้นหน่อย คืออาหารเครื่องดื่มมันไม่เกี่ยวหรอกมันกลายว่ามันถูกแบนไปด้วย ค่ะเป็นผมผมเป็นมิ้นช็อก ผมก็ร้องไห้นะเพราะแบบผมรู้สึกว่าปกติแล้วว่าตัวน้องเองอะครับ ก็มีทั้งคนเกลียดแล้วก็มีคนไม่ชอบอยู่แล้วพยายามทำ
มันเป็นเมนูที่กินแล้วทุกคนมีความสุขอะครับ กินแล้วอร่อย มีความสุข ผมเห็นลูกค้าแต่ละคนได้กินแล้วเฮ้ยมันอร่อยนะ บางคนได้มาเปิดใจ ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่าเขาแบบยอมรับในการเปิดเปิดใจในการกินมิ้นโดนโดนหาว่าเป็นหมวกของของเรื่องของสัญญาเชิงสัญลักษณ์เนาะก็แอบ ก็น้อยใจถ้าเป็นผมเป็นเป็นช็อกมิ้นผมก็คงน้อยใจ
นี่ฮะบาริสต้านุ่มของร้านนะครับบอกว่าอยากให้คนที่ชอบดื่มเมนูนี้เนี่ย
มีความสุขกับการดื่มการกินอาหารกันแล้วกัน
อย่าเอาพวกอาหารการกินต่างมันไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเลย
ค่ะ มันเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองไปแล้ว เพราะว่าใครที่ไปพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปชิม
คุณผู้ชมถามว่าช็อกมิ้นท์หรือมิ้นช็อก
นั่นน่ะสิ เรียกเรียกแตกต่างกัน
บางคนก็เรียกช็อกมิ้นบางคนมิ้นช็อก
อยู่ที่ใส่อะไรก่อนหรือเปล่าถ้าถ้าอย่างเมื่อกี้เนี้ย อันนี้ต้องมิ้นช็อกแล้ว

มิ้นลงไปก่อน ผมก็เดานะ
แต่ความจริงแล้วก็แหมบางทีเผื่อคนเขาชอบทานมิ้นช็อกใช่ไหม
แล้วเกิดเขาเขาก็เชียร์เขาเชียร์ก้าวไกล
แต่เขาชอบมิ้นช็อกดื่มมิ้นช็อก
กลายเป็นว่าเอาเดี๋ยวเขาไม่กล้าไปสั่งดื่มอีกทีนี้ยุ่งอีกเห็นไหม
เออแม่
กลายเป็นว่าการเมืองนี่ตอนนี้มันก็ร้อนแรงนะฮะกินไปทุกวงการทีเดียว

นี่ไงคุณสิทธาเรียกช็อกมิ้น แต่บาริสต้าที่เพื่อไทยเรียกมิ้นช็อก คุณสิทธาธิวารีจากไทยสร้างไทยร้องเพลงใจสั่ง
มานะคะมีคุณกัณวีสืบแสงของทางพักเป็นธรรมร่วมร้อง
ช่วงท้ายคุณปิยบุตรแสงกนกกุลคณะก้าวหน้าร่วมแจมบนเวทีร้องเพลงก็
ส่วนหนึ่งแหละค่ะแต่ประโยคทิ้งท้ายนะสิคะที่คุณสิทธาบอกว่าอย่าทิ้ง
กันไปนะ ก็เลยไม่รู้จะสื่อความหมายอะไรกันหรือเปล่านะคะ
ยากาศการเมืองช่วงนี้นะ เดี๋ยวมีให้ตามต่อนะครับ ยี่สิบนาฬิกา